ใส่ไข่ สด
ใหม่แล้วก็ให้เยอะ เม

ช่วยยืนให้พี่ดูนิดนึง บอกว่าไม่

ใจก็ผิดแล้วหายใจปุ๊บอ้วนปั๊บเลยทำไม เราอยู่เราอยู่เฉยๆไม่ไปท้องทำไมเราไม่ไม่ไม่ลดลงเลยแม่

ยังไม่ได้เลี้ยงลูกก่อนขอเลี้ยงนางหน่อย
วันนี้เป็นไงฮะชีวิตความเป็นแม่หนึ่งเดือนกว่า

ก็คือแขนขาก็คือค่อนข้างเมื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ

มีคุณสามีช่วยแล้วก็มีพี่เลี้ยงช่วยอีกหนึ่งคน

นี่ดูดินี่เมื่อวันวันที่สิบสี่ถ่ายรูปพาไปเดินข้างนอก

ไม่ได้ออกจากบ้านก็ไปแค่แบบว่าโรงพยาบาล
ไปมีเพิ่งออกไปกินข้าวครั้งเดียวที่ออกไปข้างนอกบ้าน
ต้องน้อยใจเพราะหน้ามาทั้งแม่หมดเลย

เหมือนเหมือนมาก
จมูกมาตั้งแต่เด็กเลยลูกอย่างน้อยประหยัดค่าจมูกไปแล้วหนึ่ง

สองชั้นประหยัดค่าตาไปอีกหนึ่งแล้วลูก

ก็อยู่ดูนี่แหละสลับกันไป

ถ้าอารมณ์ดีก็คือยิ้มแย้มบอกให้ยิ้มยิ้มได้แล้วตอนนี้
แต่ถ้าร้องนี่ร้องกระจุยเหมือนกัน จริง

อยากให้เขามาฟังเสียงคุณแม่สดที่นี่

อีกห้าเดือนลูกอีกห้าเดือนก็มาพบเด็กปลอดภัยก่อน
ใช่ตอนนี้รอให้เขาบอกว่าเข้าที่เข้าทางหน่อย
เพราะว่านั่งคาซีสออกมาข้างนอกไงคะ
เวลาขึ้นรถตอนนี้เด็กก็ต้องนั่งคาซีสใช่ไหม
พอเล็กแบบนี้พาขึ้นคาซิสบางทีแรกก็หลับนะ
หลังเริ่มแบบเอ๊ะบางทีเขาร้องไงพี่

เดี๋ยวรอเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวพามาเที่ยวหา

จริงเดี๋ยวลูกน่ารักมากน่าฟัด
เอามาตอนนี้ยังฟัดไม่ได้ไงต้องมาสักหกเดือนเจ็ดเดือนอะไรกำลังฟัดได้
นี่เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วหอมหนูหอมเขาทั้งวัน
อืม ชอบชอบหอม
อยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่เจอแฟนจนเป็นแม่แล้วอะ
คลอดแล้วค่ะพี่เป็นแม่แล้ว
วันนี้มาทำข่าวใส่ไข่แต่รถฝนฝนตกต้อนรับเลย
ตกต้อนรับแล้วก็ฝนตกทั่วฟ้าเมืองไทยกันจริงนะคะ
ในหลายพื้นที่ฝนตกโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครตั้งแต่เช้าเลย
เรียกว่าหกเจ็ดโมงน้ำเช้าตื่นขึ้นมา
นมน้องปุ๊บก็ฝนตกกระหน่ำขึ้นมา
รถก็ค่อนข้างที่จะติดหนักมากในหลายพื้นที่

บางนาทุกครั้งเลยนะคะโซนนู้นอะฝนมาทีไร
ก็คือน้ำท่วมในหลายพื้นที่
เรียกว่าการจราจรติดขัด

ทีนี้ต้องบอกจริงค่ะว่าตอนนี้เนี่ย
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนนะคะ

ร้อยละหกสิบของพื้นที่

แล้วก็มีลมกระโชกแรงบางแห่ง
โดยอุณหภูมิค่ะจะลดลง

นี่อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ

ก็รู้สึกแบบเดินออกมาแล้วรู้สึกหายใจได้โล่งขึ้น
ขึ้นหน่อยโดยเฉพาะโอ้โหลำปาง

สี่ร้อยกว่า หกร้อยลูก สูงสุดหกร้อยเม เยอะ

แม่กับพ่อแบบถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปไหน

เพราะเราเห็นภาพหลายคนนะคะที่แบบว่า
หน้ากากอนามัยบางคนใส่แบบว่าเป็นของเกาหลี

หน้ากากอนามัยนี่คือแบบดำเลยอะ
แล้วก็บางโรงเรียนเขาก็ไม่ประกาศ

ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะบางโรงเรียนประกาศหยุด แต่ลำปางเนี่ยอุ้ย แป๊บหนึ่งในช่วง นั้นน่ะ แต่ อันนี้คือ ลำปางไม่ ได้หยุดเลย ไหม อืม นั่นแหละเขาไม่เขาประกาศหยุดแค่แบบ ใช้แป๊บหนึ่งในช่วงนั้น แต่เห็นเห็นเขา ก็พยายาม เอาน้ำ ฉีดแม่แต่มันก็ ช่วยไม่มันช่วยไม่ ได้อะ มัน ช่วยไม่ได้หรอกมันอยู่ข้างบนฝนหลวงช่วยได้ไหม ก็อาจจะ ช่วยได้แม่ที่เวลาฝนตกมัน

แต่อันนี้อย่างเช่นทุกทีอย่างอย่างสมมุติเรามองไปเหมือนเวลาเราอยู่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ยที่แม่บอกคือ
เวลามองไปข้างหน้าก็จะเห็นภูเขาเห็นแบบหอนาฬิกาอะไรอย่างนี้

วานนี้ลำปางเชียงใหม่เนี่ยติดอากาศแย่เป็นอันดับสามของโลก
ค่ะแม่ห้องศรก็ด้วยเหมือนกันเนาะช่วงนี้
จริงแล้วจังหวัดที่เราพูดถึงเนี่ยแม่ห่องศร

เมื่อก่อนเป็นจุดมุ่งหมายของพวกเรา
บอกอากาศดีไปสูดหายใจให้เต็มปอดถูกต้องไหม

ก็เวลาเราพูดลำปางหนาวมากเราก็จะรู้สึกเวลาหน้าหนาวเราอยากไปลำปาง

เย็นใช่ไหมคะนี่แหละเพราะว่าจริงต้องบอกกรมอุตุเขาประกาศเรื่องอากาศแปรปวน
มันก็จะทำให้ฝนตกก็จริงนะคะแต่อุณหภูมิจะลดลงในหลายพื้นที่ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน
แผลลงมาปกคลุมประเทศไทยนะคะ
ก็โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็จะแผ่มาปกคลุมบริเวณอื่นในระยะต่อไป
ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนเขาบอกว่ามีอากาศร้อนโดยทั่วไป
ช่วงวันที่สิบหก สิบเจ็ดก็คือถึงวันศุกร์นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านทางภาคเหนือ
ลักษณะแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งด้วย
รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะคะ
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสก็มีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ประชาชนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
รวมไปถึงลูกเห็บตกนะคะก็ต้องระวังกัน
นั่นก็อีกหนึ่งเรื่องคือเมื่อก่อนเหมือนเมื่อก่อนเราอ่านแต่ข่าวโควิดเนอะเราอ่านมาหลายปี

มันใกล้ตัวแบบน่ากลัวจริงจริงอืม
ได้ดูข่าวข่าวหนึ่งที่แบบว่าโหดเหลือเกินไหมที่
ลูกชายเนี่ยจับพ่อแม่ขัง

แล้วก็แบบโอ้โหอย่างที่คุณหนุ่มเคยเล่าอะ
ว่าเอาเก้าอี้มาแล้วเอาถุงดำเนี่ยยัดไว้
ให้ขับถ่ายในนั้นไม่ให้เห็นเดือนไม่เห็นตะวันตะวันเลย
เอาสังกษีมาปิด ตามหน้าต่างหมดเลย ค่ะ

ละครหรือเปล่าอืมนี่ไงคนก็บอกว่าตอนแรกแรกลูกลูก
เนี่ยก็กระตันยูตอนนี้มีการโอนถ่ายทรัพย์สินไปแล้ว
อีซ้อขยี้ข่าวเขาลงเลยเผยโฉมหน้าสะพ้ายงูพิษ
ร่วมกันกับสามีซึ่งเป็นลูกชายแท้เนี่ย
สุมหัววางแผนฮุบสมบัติทั้งหมดมูลค่ากว่าร้อยล้าน
ตั้งแต่วางยาใส่ในอาหารทุกมื้อเนื่องจากเขาทำฟาร์มหมู
ก็ไปเอายาเบื่อยายายาที่ใส่หมูมาใส่ให้พ่อแม่ผัวกิน
เขาบอกสองปีจนทำให้ผู้เป็นแม่เนี่ยกลายเป็นบุคคลที่ไร้ซึ่งความสามารถ
เพื่อต้องการเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้จัดการมรดกโอนถ่ายทรัพย์สินเนี่ย
กว่าหกสิบห้าล้านบาทเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งตลอดระยะเวลา ก็จับพ่อกับแม่กักขัง
แรกก็ให้อยู่ด้วยกันสักพักจับแยกห้องกัน
แต่ก็คือห้องติดกันเนี่ยนะ

ที่ว่ามีคนไปช่วยสุดท้ายก็ถูกกลับมาอีกรอบนึง
ปรากฏคนบอกเฮ้ย มันโหดไปไหม
อย่างที่สองสองปีเนี่ยคุณพ่อเนี่ยรอดมาเนี่ย

รอดเพราะว่าลูกสำนึกผิดค่ะลูกสำนึกผิดก็เลยบอกอะพ่อ
เอาพ่อออกมาสงสารพ่อตัวเองแล้วที่สองปีไม่สงสารพ่อตัวเองเหรอค่ะ
ก็พูดยากอะแม่ตอนนั้นอะ จนขนาดเดียวกันเมื่อวานมีคนหลายๆคนออกมาพูดว่า
เฮ้ยทางผู้ใหญ่บ้านเขาบอกผมเคยรู้จักกับบ้านนี้ดี ค่ะ
พ่อลูกพ่อเขากระตันยูกันนะทนายเดชามั้งก็บอกระวังคดีพลิกนะ อ่า
ระวังคดีพลิกนะแต่ปรากฏวันนี้เฮียโตเฮียโตก็คือคนเป็นพ่อเนี่ยนะฮะ
เจ้าของกิจการในจังหวัดฉะเชิงเศร้า ที่คนก็บอกอ้าวเป็นบ้าหรือเปล่า
เป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่าเขาบอกเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นบ้าอืม
หลังมีคดีถูกลูกชายแท้เนี่ยกับลูกสะพ้ายเนี่ยจับขังอยู่ในห้อง
แล้วก็วางยาสลบวางยาสลบหมูอะเพราะเขาเออฝั่งเมียเขาทำยา
เขาทำฟาร์มหมูค่ะวางยาสลบหมูเนี่ยมานานกว่าสองปีเพื่ออะไร
เพื่อที่จะให้โอนเงินมรดกหกสิบห้าล้านบาท โดยอยากจะฝากถึงลูกชาย
ลูกกลับมารับผิดชอบดีกว่า ตอนนี้ติดต่อกันไม่ได้เพราะลูกเนี่ย ค่ะ
ยึดมือถือสี่เครื่องไปหมดเลยอืมเฮียโตก็เปิดเผยเลยนะฮะค่ะแม่
ว่าช่วงแรกเนี่ยที่ถูกจับขังในบ้านเนี่ย แรกก็ยังออกมาขายน้ำหน้าบ้านได้
ก็พยายามหลบหนีเดินไปขอมือถือคนนู้นเดินไปขอมือถือคนนี้
เพราะบ้านเนี่ยหลังใหญ่พอสมควรเห็นไหม นะฮะ ส่วนกรณีในโลกออนไลน์เนี่ย
มีการเผยภาพลูกนั่งกินข้าวกับตนในที่ร้านอาหารก่อนหนีไปนั้นก็เป็นรูปนะ
ที่ถูกพาไปขังถ่ายถ่ายเพียงครั้งเดียวกับลูก อืม
ก่อนที่จะถูกพาไปขังเนี่ยแล้วก็ไม่มีเรื่องแบบนี้อีกเลย
และการตัดผมตัดเล็บนั้นน่ะ โดยถ่ายแบบไม่รู้ตัวเอง
คาดว่าจะเอาไปลงในโลกออนไลน์เพื่อสร้างภาพที่เขาบอกว่าเนี่ย
ลูกก็ดูกระตันยูดีนะ เมื่อก่อน เออ ในโซเชียลก็บอกว่าเนี่ย
เขาก็ดูรักพ่อรักแม่นะเหมือนตัดผมตัดเล็บให้พ่อ
เขาบอกเนี่ยเขาบอกอ๋อเขามาตัดนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาตัดน่ะ
เพื่อที่เอาไปสร้างภาพหรือเปล่า อ๋อก็อาจจะมีหวังผลอย่างอื่นอย่างเงี้ยเหรอแม่
แต่เหมือนหลายคนก็บอกเอ๊ะคุณเฮียเขาแบบนี้หรือเปล่า
ดูแบบเพ้อไปหรือเปล่าหรือคิดเยอะไปหรือเปล่า
เพราะว่ามันเหมือนละครเนอะ ไม่แต่ว่าตัวของมีช่างอะค่ะ
ผู้รับเหมาที่เขาเคยมีโอกาสไปทำที่บ้านหลังเนี้ยนะคะ
เมื่อประมาณปีหกสามเนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะว่า
ช่วงแรกที่เขาไปเนี่ยเขาไปอยู่ตรงนั้นสองเดือนไปทำบ้านถูกไหมคะ
ช่วงสองเดือนนั้นที่ไปเนี่ยคือคนนี้เขาก็แบบดูปกติ
เขาบอกว่าเฮียเขาก็ยังดูปกติดีนะภรรยาก็ปกติดี
ภรรยายังแบบว่าหิ้วน้ำเอาขึ้นไปให้บนด่านฟ้าได้เลยไปทำหลังคาอย่างนี้
แต่ว่าเอ๊ะพอดีไปช่วงหลังมาเอ๊ะภรรยาเริ่มแบบว่า
ดูเหมือนไม่แบบดูเป็นป่วยดูไม่สบายดูแบบเดินไม่ค่อยไหวแล้วอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นต่อมาอ้าวเฮียเองก็เหมือนกัน
เริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็นี่ก็เป็นรู้สึกว่าเหมือนแบบ
พ่อแม่ตัวเองไม่ปกติ เอาง่ายง่ายเพื่อที่เพราะดูแล้วบ้านเนี่ย

ผมว่าไม่ใช่บ้ามันโดนยามก็เบอร์เบอร์เบอร์เดี๋ยวก็ดีขึ้นมาได้

เมียผมก็เล่าให้ผมฟังเขาไม่โดนผมเป็นคนแบบนี้นี่
เขาก็โดนแต่มันไม่ถึงกับเดี๋ยวเขาก็หายมั่ง

ผมไม่กลัวแล้วผมผ่านความตายมาเยอะแล้วพี่
อย่างนั้นยิ่งกว่าติดคุกหลายสิบเท่านะที่อยู่

ไม่ได้มันไม่คุยอะไรกันเลยเลยยึดโทรศัพท์ผมไม่หมดสี่เครื่องอะ

ฝากบอกผู้ชายให้มารับผิดเถอะว่าสมควรแล้วที่
เองทำกับพ่อแม่อะไรกันนี้เองต้องรับมารับผิดชอบที่มึงทำไว้

ความจริงทุกประการรับรองได้ผมจำได้ผมไม่ใช่บ้า
เฮียโตเขายืนยันชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้บ้าเพราะหลายคนไปบอกว่าเขาบ้าหรือเปล่า
เพราะว่าสิ่งที่พูดออกมามันดูแบบ มันดูเป็นละครจังเลยอะ จริงนะ
ใช่แกบอกชัดเจนมากจำได้หมด
โดนวางยาสลบหมูเนี่ยอาการมนุษย์มันเบลอหมดอยู่แล้ว
ต่อให้เป็นใครก็เบอร์หมดอันนี้ที่เขาพูดมาอย่างนั้น

เดี๋ยวเขากลับจากเมืองนอกเดี๋ยวเขาแถลงข่าว

ทำไมตอนกลับมาครั้งนี้ทำไมพูดได้ฉะ
ฉานพูดได้รู้เรื่องแล้วก็อธิบายทุกอย่างได้หมด

ถ้าสมมุติเรามองอีกมุมหนึ่งรอดได้ยังไงน้อง

เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาก็เล่าว่าเขาเป็นคนที่ดูข้าวขาวข้าวดำ
ถ้าข้าวดำเขาก็ไม่กินรู้เลยว่ามียาพิษเพราะเมียเขาตายไปแล้ว
แล้วเขาก็บอกว่าติดใจเอาความกันว่าเฮ้ยภรรยาเขาเป็นอะไรตายอะ

ไม่เพราะว่าจริงๆมันมีเหตุการณ์เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังตอนนี้ไปเคารพธงชาติสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะ มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝนตกรถติดหนัก Testimonial ค่ะ
ตัวบอกเลยว่าติดจริง ๆ คุณผู้ชมคะใครที่อยู่บนถนนเนี่ย อึดอัด ดูดูไอ้สดของพวกเรา ตอนนี้เหรอ
ไปดูไปได้สบายๆเลยค่ะ ติดแน่นิ่งมากคุณราชดำริ ดู Facebook ก็ได้ ไป
ขนาดนั้นเลยเหรอ ติดตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้พี่ทุกพื้นที่กันเลยทีเดียว

เพราะว่าเราก็ไม่รู้เย็นนี้ตั้งทีท่าจะตกอีกหรือเปล่า

แต่ก็ดีแล้วอากาศจะได้หายใจกันได้บ้าง

เห็นไหมคราวนี้ฝนตกไม่มีคนบ่นเลย
ปกติจะด่ากันตาม ไม่ไม่มีด่าทอ
คราวนี้บอกโอ้โหทุกคนชื่นชมในการฝนตก

พอเห็นแบบเครื่องกองอากาศตัวเลขมันสูงมาก

ตอนนี้เขาบอกกรุงเทพเองก็ที่บอกว่าดีดี
มันก็ยังไม่เขียวนะมันออกส้มอะไรอย่างนี้
ติฝนตกคุณลุงที่ขายของจะบ่น

วันนี้บ่นเบาแล้วจะขายของกันได้ยังไง

เพราะคนบอกขอให้มีอากาศดีสักนิด

จะก้าวไปด้วยกันคุณผู้ชมเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
เอออะช่วงที่ผ่านมากรณีของเบนส์เดมอนโอ้โห
หลายคนพูดถึงมากแล้วก็รอว่าเขาจะกลับมา

กลับมาเมื่อคืนนี้ค่ะช่วงหัวค่ำประมาณสักแบบว่า

ก็คือรอเลยเพราะว่าจริงหมายจับมันมีออกมาแล้ว
ดังนั้นเมื่อไหร่ที่กลับมาถึงกรุงเทพมหานคร
เข้ามาปั๊บถึงสุวรรณภูมิค่ะ

ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ควบคุมตัวเมื่อคืนนี้นะคะ

ซึ่งนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรหรือว่าเบนส์เดมอน
ถูกควบคุมตัวมาที่กองบังคับการตำรวจ
สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสาม
เพื่อที่จะไปสอบปากคำก็ใช้เวลาสอบนานกว่าสี่ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งทันทีที่สอบปากคำเสร็จนะคะ
พลตำรวจตรีสถิตพรมอุทัย
ก็มอบหมายให้พนักงานนำตัวในเบนส์ไดมอนด์เนี่ย
ไปคุมขังที่สอนอทุ่ง๒ห้องในเวลาสามนาฬิกาก็คือตี๓
ก็คือใช้เวลาสอบนานเห็นบอกว่าพอไปถึงที่
ห้องคุมขังปุ๊บก็คือหลับเลยทันที
เพราะว่าดูอ่อนเพลียมากเลยนะคะ
ล่าสุดทางพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพนักงานสอบสวน
ก็มีการควบคุมตัวในชัยวัดขจรบุญถาวร
ผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาร่วมกันจัดให้เล่นการพนัน

จากคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์มาเก้าแปด
ออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาสอนอทุ่งสองห้อง
ก็นำไปขออำนาจสารอาญาฝากขังผลัดแรกนะคะ
โดยระหว่างที่ตำรวจคุมตัวในเบนส์ขึ้นรถไปเนี่ย
ผู้สื่อข่าวหลายคนหูไปรอกันเยอะมาก
ก็มีการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำเว็บไซต์พนันออนไลน์

เบนส์เองเนี่ยก็ไม่ได้ตอบคำถามนะคะ

ทีนี้ก็ไปถามต่อบอกว่าจะสู้คดีให้ถึงที่สุดใช่ไหม
เขาก็พยักหน้ารับพร้อมกับบอกว่า
อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
ส่วนประเด็นเรื่องของการทำร้ายคุณดิวอริสราเนี่ย
เบนส์เองเขาบอกแต่เพียงว่าขอไม่พูดถึง
จากนั้นตำรวจก็ขับรถออกจากสถานีไปที่สารอาญาทันที
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากการจับตัวในเบนส์มา
สอบสวนที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสาม
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาที่เขาสอบสวนกันเนี่ย
ในเบนส์ให้การปฏิเสธทุกข้อเก่าหานะคะ
โดยการขออำนาจศาลฝากขังเนี่ยพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าในอำนาจทั้งเขียนมาตั้งแต่แบบท้ายข้างล่างเลยว่าคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าพยานหลักฐานเนี่ยพบว่ามันมีความเชื่อมโยงกับเว็บไซต์พนันออนไลน์มาเก้าแปด
ส่วนบุคคลใกล้ชิดแล้วก็คนในครอบครัวของนายเบนส์
ตำรวจบอกว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานถึงความเชื่อมโยง
หากพบจะขอสารออกหมายจับต่อไปเพราะจริงเนี่ย

อืมนะคะนั่นแหละค่ะไม่ได้กลับมาด้วยทีนี้เนี่ย
ในส่วนของทนายความของคุณเบนส์จริงเขามีการออกมาบอกไง

นักข่าวที่ไปรอเนี่ยเขาก็ถามเลยว่ากรณีเรื่องซึมเศร้าเนี่ยว่ายังไง
เขาก็บอกว่าเขาก็พยักหน้าว่าใช่ ว่าเป็นซึมเศร้า อืม
ทีนี้ทนายบอกว่าในเบนส์เขามีอาการโรคซึมเศร้า
ตามสิทธิ์ของผู้ต้องหาก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ออกมา
ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นใบรับรองแพทย์เอามาสิ
ในการชี้แจงอาการที่เป็นอยู่เนี่ยเอามาชี้แจงได้เลยนะคะ
ส่วนสารจะพิจารณาในประเด็นนี้หรือเปล่า
อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของทางศาล
บอกมาได้รอว่าสารจะตัดสินบอกว่ายังไง
ใช่ค่ะโดยพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการฝากขังเป็นเวลาสิบสองวัน
เนื่องจากว่าการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
ต้องมีการแบบว่าสอบปากคำพยานอีกสิบปากด้วยกัน
โดยหนึ่งในพยานนั้นเขาไปสอบปากคำคุณดิวด้วยนะ

ใช่ตำรวจบินไปแล้วก็กลับมาแล้ว

ให้ปากคำให้การต่างกับทางตำรวจเอง

ทีมตำรวจที่ไปอะนะคะ ก็ไปสอบปากคำกัน
ในห้องที่ไหนสักที่หนึ่งก็ค่อนข้างเคร่งเครียด
รวมถึงเราจะเห็นเอกสารต่าง
ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ทางตำรวจไป
แล้วก็คุณดิวมีการให้ข้อมูลกันไปด้วยนะคะ
สำหรับการสอบปากคำคุณดิวอริสราเบื้องต้นเนี่ย

อดรับกับแนวทางสืบสวน
โดยคุณดิวบอกว่ารู้ถึงการทำเว็บพนันออนไลน์
ของนายชัยวัดในช่วงที่คบหากัน

นายชัยวัดเนี่ยทำธุรกิจมานานกว่าสิบปี

ที่จะเดินทางกลับมาเมืองไทยนะคะ

ที่เกิดจากการถูกทำร้ายให้กับตำรวจแล้ว
แล้วก็จะไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่สอนอทองหล่อ
กรณีที่ถูกคุณเบนส์ไดมอนด์เนี่ยนะคะทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามฆ่า
คุณดิวบอกเลยบอกว่าเขาไปแจ้งความจับแน่นอน

วันนี้เรามีภาพตอนที่คุณเบ้นนักข่าวพยายามสัมภาษณ์มีไหมฮะ

เหมือนขอความเป็นธรรมให้กับตัวเขาเองเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวเราลองดูคลิปสักนิดหนึ่งสิวันนี้ นะฮะ
ก็คือจริงอย่างที่บอกคุณชูวิทย์ก็ใช้คำว่านารีพิฆาต
ใช่เป็นคุณดิวออกมาเนอะ

ก่อนที่เขาจะบินกลับมาถึงท่ากัศยานสุวรรณภูมิ

ว่าเขาก็ขึ้นเครื่องบินมาเนี่ยเขากำลังจะกลับมาเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะมาพิสูจน์ความเป็นธรรมให้ตัวเองด้วย

พนักงานสอบสวนขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว
เนื่องจากว่าคดีนี้มันมีอัตราโทษสูง
ประกอบกับลักษณะของการกระทำความผิดของผู้ต้องหาเนี่ย

พร้อมหลักทรัพย์โฉนดที่ดินกว่าสิบสองล้านบาท

อัตราโทษสูงตั้งแต่สิบปีขึ้นไป

พฤติการเป็นขบวนการก่อความเสียหาย
สังคมร้ายแรงขัดต่อศิลธรรม
พยานหลักฐานปรากฏเส้นทางการเงิน
พนันเข้าบัญชีของผู้ต้องหา

หรือว่ามีโอกาสมากที่จะไปยุ่งเหยิง
พยานหลักฐานระหว่างสอบสวนได้
กรณีนี้ก็เลยไม่สมควรให้ประกัน

อันนี้เขาพูดอะไรไหมฮะขอฟังตรงนี้สักนิดนึงมีเสียงไหมลูกนี่ตรงเนี้ยที่เขา
แล้วแล้วที่เขาบอกนี่มันมันจริงตามที่เขาพูดไหมคุณเบนซ์ครับ วันนี้เราพร้อมที่จะประกันตัวไหม ไม่ทันนะครับไม่ทันละปัด เบนไม่พูด แต่ขอความเป็นธรรมเขากล่าวหาว่าเราไปซ้อมเขามันจริงไหมคุณเบนซ์พูดได้นะตอนนี้ฮะ ระวังรถนะครับรถกำลังจะออกนะครับระวังขาด้วย เว็บพนันเราได้ยุ่งเกี่ยว
ก็ดูแล้วเขาไม่ตอบอะไรเลย ใช่ตอนนี้ก็

ใช่ค่ะแต่หลังจากที่สารมีคำสั่ง

คุณเบนส์เดมอนไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ถ้าคุณจะทำการยื่นเรื่องขอประกันตัวอันนี้

ตอนนี้ต้องรอไปก่อนเลยอะ

บอกแล้วคราวนี้วงการบันเทิงของเราเมื่อวาน

เดือดเดือดจริง เดือดมาทั้งอาทิตย์ทั้งเดือน

เขาก็เพจเหยื่อนั่นแหละเขาก็ออกมาแฉว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีข่าวนางเอกดารา
ที่เพิ่งแต่งงแต่งงานอะไรกันอีกเยอะแยะอืมคือมันสะเทือนวงการบันเทิงจริงจริงฮะ
หลังจากที่มีคนออกมาแฉในโลกโซเชียล อักษรย่อดาราสาวอ
ทำเว็บพนันรายได้เดือนละห้าสิบถึงหกสิบล้านบาท ปรากฏ งานไปเข้าที่แอร์พันธิรา
แอร์พัทธิราเพราะมีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัวเลย
ล่าสุดเนี่ยข่าวสดออนไลน์ก็ได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวแจ้งมาว่า
กรณีที่มีกระแสเรื่องเว็บพนันแล้วมีการโยงไปที่แอร์พันธิรา
ตอนนี้ถามว่าเจ้าตัวทราบไหมเจ้าตัวทราบเรื่องแล้วแล้วก็ขอเวลาสักระยะ
จากนั้นจะขอออกมาชี้แจงเรื่องนี้คนใกล้ชิดก็บอกว่า
คนที่ใกล้ชิดแอร์เนี่ยเขาบอกไม่แอร์ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง

ขณะที่ประเด็นเพจเหยื่อเนี่ยออกมาแฉภาพแก๊งเว็บพนันเนี่ย
โดยมีสามีนางเอกดัง แอร์อันหนึ่งแล้วนะ
ที่เขาบอกว่าแอนแอร์บอกเดี๋ยวนางจะออกมาชี้แจงเอง
ซึ่งหลายคนบอกคำตอบของแอร์ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องหรืออะไร
เราก็ต้องรอแอร์ออกมาพูดแต่ปรากฏ ที่เว็บเหยื่อ
เขาก็ออกมาโพสต์มีสามีของนางเอกดังร่วมอยู่ในนั้น
แหล่งข่าวเผยว่าน่าเป็นห่วงเพราะไม่รู้ว่าสืบไปสืบมาแล้ว
เกี่ยวยงถึงนักแสดงสาวที่เป็นภรรยาด้วยหรือเปล่า
และทราบมาว่าเดือนหน้าตำรวจจะรวบรวมเว็บพนันครั้งใหญ่
ไม่รู้ว่าสามีของเหล่านางเอกสาวในวงการใครจะโดนบ้าง
ปรากฏ เรื่องนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเขาติดตามเรื่องนี้มาตลอดถูกต้องไหมฮะ
รวมไปจนถึงคุณชูวิทย์เนี่ย
เขาไล่มาตั้งแต่วิบวับวิบวับตั้งแต่น้องยังไม่คลอดอะ

ทุนจีนทุนจีนมาปุ๊บก็มันก็ค่อยไหลมาผับบาร์
มันก็เป็นวงจรของเขาเลย
ล่าสุดคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ยมีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คฮะ
แล้วก็มีการนำรูปและก็ข้อความที่สารวัตรได้โพสต์ไว้ในไอจีมาประกอบ
พร้อมเขียนระบุว่าด้วยความปรารถนาดี เห็นซัวท่องเที่ยวรอบโลก อย่างมีความสุข
สารวัตรสัวนี่เพิ่งสามสิบเจ็ดนะ อายุยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย นะฮะ แล้วก็ คุณไม่ได้เพิ่งทำผิดหรอก
จะต้องไปอดใจรอให้เที่ยวคุณเที่ยวเสร็จก่อนใช่ไหมครับท่านสารวัตรสัวผู้ร่ำรวย
อันนี้คุณชูวิทย์ก็เปิดเสี้ยไปอย่างนี้เลย จะต้องรอให้คุณท่องเที่ยวเสร็จก่อนใช่ไหม ค่ะ
แล้วค่อยมาท่านสารวัตรสัวผู้ร่ำรวยหากสังเกตดีดีพวกใกล้ถึงจุดจบ
มักงัดเอามุกทีมทนายเก็บข้อมูลขู่ฟ้องพุทโธ พอไม่มีทางไปคำก็ฟ้อง อืม
สองคำก็รักษาสิทธิ์จะดำเนินคดีตามกฎหมายแต่เชื่อไหมท้ายที่สุดจบไม่สวยสักราย
ไม่ทันได้ฟ้องสื่อที่ไหนแต่คนขู่ดันเข้าคุกซะก่อนเพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย

และเคลียร์ไม่ได้กับบิ๊กกล้องรีบกลับมาไวนะครับ
ไปเที่ยวท่องท่องเที่ยวทั่วโลกที่ไหนก็สู้คุกพลาซ่าแถวงามวงวานไม่ได้
ผมเคยอยู่มาแล้วเอาสุภาษิตอดีตคนคุกอย่างผม
ไว้ใช้อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ใช้ได้หมดกับพวกทำพนันออนไลน์ อืมเพราะจริง
ตอนแรกคุณชุวิตเขาออกมาบอกไงอย่างมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยโอ้ยังเป็นแบบไซส์เล็ก
คนก็ไปตามหากันใช่ไหมเพราะว่าสารวัตรสัวคือใครปรากฏว่าก็มีภาพออกมาไงว่ากำลังท่องเที่ยวอยู่แล้วก็
มีการเขียนข้อความมานิดนึง
แล้วเนี่ยพอออกมาเสร็จปั๊บ

แต่พอย้อนกลับไปทำไมวงการบันเทิงเรา

ไม่ทุกคนเป็นเด็กรุ่นใหม่หมดเลย

คนรุ่นเก่าอายุเลยสี่สิบไปแล้วใช่ไหม

มันส่วนใหญ่เป็นสตาร์ทอัพ มันเป็นสตาร์ทอัพ ใช่
จริงที่คนเริ่มก็ถึงบอกเขาบอกว่าเด็กเขาอยากรวยอะ ไม่ไม่แล้ว

สมมุติถ้าเกิดเราเป็นดาราหรือเป็นคนในวงการบันเทิงเนาะ

เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรถูกต้องไหมล่ะ

เอ๊ะทำไมเขาดูร่ำรวยมากกว่าแบบปกติ

ถามว่าบิตคอยน์ที่ผ่านมามีคนรวยจากบิตคอยน์จริงไหม

นะบิตคอยน์มันเริ่มหลักพันไปจบหลักล้านนะ

มันไปขายตอนสูงสุดตอนโควิดเท่าไหร่
ช่วงแรกมันมีช่วงที่มันดาวมากเลย
มันเป็นช่วงโปรสมมุติมีคนมาจีบเราเนอะ
เขาก็ต้องมาจีบดาราสมมุติคนมองว่าอุ้ยมาจีบดาราต้องยากต้องอย่างนี้
เปย์นะดูแลนะซื้อของให้นะหรือปิดอะไรยังไงเลี้ยงนะ
แม่เราจะรู้สึกแปลกใจเอ๊ะเขาเอาตังค์มาจากไหนหรือเขาเปย์เราเต็มที่
ฉันก็เห็นว่าสังคมวัตถุอะถูกต้องไหม
เขาถึงบอกไงว่าอันตรายที่สุดคือเวลาเราคุยกันแล้วแบบว่า
นี่พี่คนนี้เขาดีนะทำอะไรดีเขารวยมากจบไม่มีการตามอะไรต่อแล้ว

คนนี้เขานี่นะพอคำว่ารวยมากหรืออะไรจบไม่มีใครสงสัยไม่มีใครแคลงใจอะไรเลย
ไม่เอาแต่ละคนหน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหล

เมื่อก่อนดาราจะต้องคู่กับเสีย
คำว่าเสียคืออะไรมีข่าวว่าทุกดาราเสียเลี้ยง
เดี๋ยวนี้เสียไม่ต้องเลี้ยงเพราะเสียไม่มีเงินพอ

ไฮโซไฮโซวัดจากอะไรอะ ไหนพูดให้ฟังเยอะเมื่อก่อนเอะไฮโซนู้นไฮโซไฮโซวัดจากอะไรดูไปดูซุปเปอร์แบรนด์ทั้งหลายสิ นี่ไง
เดี๋ยวนี้ใครซื้อเด็กวัยรุ่นซื้อหมดเลย
ถ้าอย่างนั้นประเทศไทยของเราไม่เป็นหับของการเอาแบรนดเนมเข้ามาขนาดนี้หรอก
เออพอใส่แบรนด์เยอะๆก็เป็นไฮโซแล้ว

สมัยก่อนนะใครได้ซื้อเบนซ์นี่คืออืมเก่งแล้วนะกว่าจะได้ด้วยนะไม่ได้ได้ได้ง่ายเนอะ

วันนี้มีเหรอเบนซ์บีเอ็มนี่กลายเป็นแบบว่า

ท็อปยี่สิบของประเทศไทยมันก็มีไม่กี่ตระกูลถูกไหมแม่
แต่พอเขามาจีบสมมุติเขาเป็นนามสกุลที่ไม่ได้แบบอันนี้
แต่เขามีเงินที่จะเปย์เราอะไรขนาดนี้
เขาก็บอกว่าโอเคเนี่ยอันนี้เข้าใจนะ
สังคมกำลังเข้าสู่ความเท่าเทียมถูกต้องไหมล่ะ

มันเชยละ อืม มันเชยไปแล้ว ยุคนี้ปุ๊บ
คนเราวัดด้วยอะไรอะตอบสิไม่รู้เหมือนกัน

แต่ละคนต้องยอมรับเขาหลอกกับดารากันอีก
เขาไม่ได้แบบเมื่อก่อนอะไรอ่านข่าวดาว

รู้จักกับแม่ใช่ไหมแล้วมีคนมาจีบหนูว่าแม่หนูซึ่งแม่เป็นคนกว้างขวาง
แม่รู้จักคนหลายวงการอย่างนี้หนูก็ต้องโทรเช็คแม่ไหมว่า
เออแม่เขามาจากอะไร เช็คก็ไม่รู้ลูก ถ้าเธอทักตอนที่เขากำลังแบบว่าเข้าได้เข้าเข็ม
เขาก็ว่าเธออิจฉา เช็คก็ไม่รู้ เช็คไม่รู้แต่ว่ามันอาจจะสังเกตได้นะหนู
ไม่รู้แต่หนูว่าแม่ต้องรู้ไงแม่เขารวยมาจากไหนแม่รู้ไหม อะไรรู้ไหม

ตอนตอนรถเมย์อะตอนรถเมย์อะตอนแฟนรถเมย์มาจีบอะ
รถเมย์มีเอ๊ะอะไหมสงสัยอะไรไหมมีสืบไหมหรือว่าก็เชื่อปกติ
เราเช็คเหมือนกันแต่หมายถึงว่าเราก็ต้องดูว่าเขาทำทำงานทำการจริงจังไหมอ่า
นึกออกป่ะคะพี่โอเคถ้าบางคนถ้าทำงานออฟฟิศ
ไม่ผิดปกติ มันไม่ดูผิดปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบ
บางคนดูร่ำรวยผิดปกติแบบร่ำรวยมากๆแล้ววันวันหนึ่งก็คือ
มีเวลาไปเที่ยวเล่นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเข้าออฟฟิศหรือไปทำงาน
หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าของคนเป็นเจ้าของธุรกิจเขายังทำงานเลย

เขายังต้องมีการไปตรวจงานเขาต้องไปเช็คนู่นเช็คนี่มัน

แต่ถ้าสมมุติว่าแบบมีเวลาเที่ยวเล่นเมื่อไหร่แล้วรวยมาก

แล้วถ้าแบบเอออย่างนี้มันอาจจะต้องรู้สึกแล้วว่า
พ่อแม่เขายังไงพ่อแม่เขาทำธุรกิจ
ใครจะรู้เอาจริงแหมเอาจริง
เวลาพูดตอนนี้พูดได้หมดแม้ทำไมไม่เช็คก่อน วันที่รักปุ๊บอะกูถามเหรอเช็คเหรอ
ไม่จะมีใครเช็คสักคน มันก็อาจจะจริงอย่างที่พี่ผัดพูดอะเรารู้ว่าเขามีมีมีเงินดูเป็นคนร่ำรวยเรา
อาจจะมองแค่ตรงนั้นไม่ได้เช็คด้วยอะไรอย่างเงี้ยขอประกาศรายชื่อบุคคลที่
หน่อยสิ ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาใครไม่ ช่วงความรักมันบังตา ก็เห็นอวยกันหมดทุกคนนี่

เราไม่คบกันที่ใจเหรอแม่ต้องเงินตาเหรอแม่

เคลียร์เนอะ ไม่นะเธอ

มองกันเป็นนานหลายปีก็มี
ลุงแมวไงลุงแมวกับป้าเมื่อวาน

วิ่งนะวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปให้มันหลุดโลก

ส่งเสียพ่อแม่จนมีทุกวันนี้
แต่วันหนึ่งไปเกี่ยวข้องมันก็ต้องโดนรวบเป่าแม่อย่างนี้
มันก็ต้องถูกซัดทอดถูกเชื่อมโยงแล้วก็ส่งสาร

เออเนี่ยหนูก็ยังเป็นแม่ไอดอลนะ
ไม่รู้แบบครอบครัวมาเราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีในระดับนึง

มีแรง จูงใจมดดำ มีแรงจูงใจชัดเจน นึกออกปะ อันนี้ ชัดเจน
ไหนจะช่างซ่อมบ้านไหนจะเด็กที่บ้าน
ใช่ฉันไม่ฉันไม่ได้มีใครให้เลยฉันนี่ทุกอย่าง แม้กระทั่งบ้านบ้านฉันก็ต้องได้ เราหาเอง เนี่ยเขาทำเอง
บ้านเก่าๆมาก็ต้องมาทำเอง ทุกวันนี้ก็เพิ่งจะได้มารีโนเวทบ้านถูกไหมล่ะ ทำเองหาเอง หาเองเนาะ แต่ว่าได้มันรสนิยมเหมือนแม่พูดอย่างงี้รสนิยม
แฟนซาร่าแฟนซาร่าถ้าสมมุติแบบไม่รักบางตา

หนีไปแบบว่าแค่พิสูจน์ความรักมาออกทีวีปุ๊บ
อืมโอ้ตำรวจยังตกใจอะไรวะ

ออกมาก่อนออกมาก่อนนี่ไงที่ถึงบอกว่า ก็ พลาดได้ยังไงเนอะ
บังตาเนอะ นี่ไงถ้าวันนั้นไม่ออกทีวีจะโดนจับไหมล่ะ
เข้าใจนะมามาแวะหาพี่โควิดกันนิดนึง
เป็นเรื่องที่เราเนี่ยนะมีทั้งฝุ่นมีอากาศอะไรก็แล้ว
แต่โควิดคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งวางใจเนอะ
ยังวางใจไม่ได้อยู่กับเขาไปก่อนนะคะ
นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์นะคะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เปิดเผยว่าอย่างนี้ค่ะจากการที่เฝ้าระวังสายพันธุ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับเครือข่ายตรวจพบสายพันธุ์นะคะ
ในประเทศไทยเจอแล้ว ใช่แล้วค่ะเจอแล้ว
เป็นชาวไทยหนึ่งรายต่างชาติหนึ่งรายนะคะ
แต่ข่าวดีค่ะปัจจุบันสองท่านนี้หายป่วยแล้วเนาะ
แล้วก็ยังไม่พบว่าผู้ที่ใกล้ชิดกับสองท่านนี้ติดเชื้อ

อันนี้ช่างมันแต่ให้รู้ว่ามันผสมมาสองสายพันธุ์เนาะนะคะ
แล้วก็จากข้อมูลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลา หกห้า ถึง สิบสอง กุมภา หกหก เนี้ยนะคะ
ราย ส่วนใหญ่เจอที่สหรัฐอเมริกา สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหก รายนะ เจอที่อเมริกา
ก็มีการกลายพันธุ์นะในตำแหน่งของมันนั่นแหละนะ
เปลี่ยนจากอะไรเขาเรียกฟีนิลอะลานีนเนี่ยเป็นโปรลีนนะ
ซึ่งเพิ่มไอ้ที่ว่าเปลี่ยนเนี่ยนะมันเพิ่มความสามารถในการที่จะยึดนะ
กับเซลล์นะแล้วก็ส่งผลให้มีการได้เปรียบในการแพร่กระจาย
แล้วก็สามารถที่จะหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดี ในการที่มันกลายพันธุ์มาเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะมันสามารถที่จะ จริงๆเนี่ยมันทำหน้าที่ในการหลบเลี่ยงสายพันธุ์ได้ดีเนี่ย
แต่ปัจจุบันยังไม่มีข้อบ่งชี้ความรุนแรงนะคะในการเสี่ยงด้าน ส่วนด้านสาธารณสุขเนี่ย
บอกว่ายังไม่ถึงกับคือคือมีแหละแต่ว่ายังไม่เสี่ยงถึงขั้นรุนแรงนะคะ
เมื่อเทียบกับสายพันธุ์ย่อยอื่นๆที่ผ่านมาแล้ว นะคะน้องอาจจะยังใหม่
รวมถึงข้อมูลอัตราการติดเชื้อความรุนแรงนะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และก็เครือข่ายเนี่ย
ก็บอกว่าจะดำเนินการติดตามอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องเพื่อนะคะกำหนดมาตรการที่เหมาะสมต่อไป
ก็คือยังเกาะติดอยู่นะยังไม่ได้ไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าเชยอะ
ส่วนใหญ่เลยพี่มาพูดเรื่องนี้เลยเชยแล้วยังไม่เชยนะ
เพราะว่าน้องเขาเป็นสิ่งมีชีวิตยังขยายพันธุ์แล้วก็ยังปรับตัวอยู่กับเราไปเรื่อย
เขายังอยู่แต่ว่าเราก็เราก็ต้องระวังเราก็ระวังในระดับหนึ่ง
แต่ว่าชีวิตก็ดำเนินต่อไปตอนนี้เกือบทุกประเทศแล้ว
เขาก็กลับมาใช้ชีวิตกัน มันต้องใช้ชีวิตปกติลูก ดำเนินชีวิตแบบระแวดระวังนะคะค่ะ
เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาจำน้องต่อได้ไหมฮะ
วันนี้ยังไม่เจอเลยนะ มันเหมือนละคร เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งฮะ ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเรา
เราเลือกเอง ไปค่ะ จำน้องต่อได้ใช่ไหมฮะหลังจากที่แบบว่าเด็กหายไปเนี่ย
เรารวมแล้วเป็นอาทิตย์แล้วเนาะใกล้อาทิตย์หรือยัง หนึ่งอาทิตย์ละ
หนึ่งอาทิตย์แล้วแม่เนอะจริงแล้ววันนี้ ทุกคนก็บอกเฮ้ย
มันจะเป็นคดีน้องชมพู่หรือเปล่า ที่แบบบ้านของ อุ้ยอย่าเลย
แต่ตำรวจเขาก็ยืนยันว่าเด็กน่าจะยังมีชีวิตอยู่แต่คราวเนี้ย
เด็กหายไปไหนใครเอาเด็กไปนั่นคือคำตอบที่ไม่มีใครตอบได้
ก็เลยมีการบอกอ้าวหรือแฟนเก่าแม่ เพราะแม่ยายเนี่ยออกมาเสี้ยเสี้ยเสี้ย
บอกเนี่ยก็เขามีอะไรกันอยู่เขายังมีความผูกพันกันอยู่
กับแฟนเก่ายังไปมาหาสู่กันอยู่เออตัวพ่อของเด็กเนี่ย
ออกไปทำงาน หลังจากพ่อของเด็กออกไปทำงานปุ๊บอืม
แม่คนนี้เขาจะออกไปกับแฟนเก่าหรืออะไรอย่างนี้อันนี้คือ
แม่ของพ่อเด็กเขา บอกอย่างนั้น มันก็เลยกลายเป็นเหมือนละครไงเขาตั้งข้อสังเกตมาอย่างนี้
แม่ผัวลูกสะพ้าย แต่ปรากฏแต่ไม่ใช่ละครที่เขาเนี่ย เนี่ย
ลูกหายจริงแล้วก็หายในตอนเช้าที่พี่หนุ่มก็เล่าว่า
มีหมาพิษบูอยู่ทำไมอุ้มเด็กไปทั้งคนทำไมหมาพิษบูมันไม่
เนี่ยแล้วก็มีการตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
นะฮะน้องต่อแล้วเด็กแปดเดือนอะน้อง ยังเดินไม่ได้ ค่ะ
ต้องอุ้มออกไปอย่างเงี้ต้องอุ้มออกไปกรณีเดียวอยู่แล้ว
แปดเดือนยังกินนมแม่อยู่ไหม กินบางคนก็ยังกิน
เร่งรัดเลยนะฮะมีการประชุมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอายุทยา
รองผู้บังคับการ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเนี่ย

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังคงให้น้ำหนักในสองประเด็น
คือหนึ่งอันนี้ควรจะใช่อย่างนั้นเลยคือ
อาจจะเป็นคนที่รู้จักหรือสนิท สนมอืม
ในการพาตัวเด็กน้อยไปหรือน้องต่อไป
เพราะเด็กช่วงนี้จะเป็นช่วงติดแม่ใช่ไหม
เขาจะร้องทำไมร้องจะไม่มีคนได้ยินเลยเหรอ
อีกประเด็นนึงเด็กชายต่อตอนนี้
แรกแรกตำรวจบอกแม่เด็กยังน่าจะมีชีวิตอยู่นั่นแหละ
น้องต่อยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
สำหรับการตรวจสอบบ้านพักของน้องต่อ
ทั้งในบริเวณบ้านรอบบ้าน
โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงล่าสุดเนี่ย

อยู่ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเจ็ด
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนด้วยทุกครั้ง

นำทางไปยังจุดต่างที่เจ้าหน้าที่ต้องการนะครับ

หมอนมีคราบเลือดว่ะ
มีคราบเลือดอยู่อะ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นลูกน้องนั่นคือแบบ
เขาบอกมันเป็นลายเก่าเป็นคราบเลือดเก่า

เจ้าหน้าที่ได้นำไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่ใช่เลือดนะฮะ
เห็นไหมคนเราก็จะคิดไปเป็นถึงเลือดแล้ว

ทางด้านนางสาวนิ่มเนี่ยแม่น้องต่อเปิดเผยว่า
ตัวเองวันนี้แม่ถูกจับตามองเยอะที่สุด

คือแม่เขาเปิดเผยอย่างนี้คุณบัตไตว่าแม่เขาบริสุทธิ์ใจ สงสัย
และพร้อมตอบทุกข้อประเด็นสงสัยว่า
ตัวเองไม่มาฆาตกรรมเด็กแน่นอน
ไม่มีการฆ่าแล้วโบกปูนหรือโยนทิ้งน้ำ
คือกระแสสังคมบอกเนี่ยฆ่าระบบปูนลูกตัวเองหรือเปล่า
ฆ่าแล้วก็แบบว่าโยนทิ้งน้ำหรือเปล่า

ที่ผ่านมาตัวเองก็เป็นแม่ก็รักลูกนั่นแหละ
จะว่ากล่าวหรือตีสั่งสอนให้รู้ว่า

แต่ไม่เคยทำร้ายลูกเลย
ลูกของเราหายไปเราก็เสียใจมากอยู่แล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายลูกอย่างแน่นอน

สิบเก้า เด็กมากค่ะ
ไปฟังเสียงแม่ไปฟังเสียงแม่หน่อยฮะ

ว่าเองไม่ได้ทำถ้าเกิดเองรู้เองก็บอกผู้ใหญ่อะไรพวกนี้
ผู้ใหญ่ไม่ใช่ตำรวจบอกผู้ใหญ่ได้อย่างเงี้ยค่ะ

พร้อมที่จะเข้าเครื่องจับเท็จอะค่ะ
การเข้าเครื่องจับเท็จเราคิดว่ามันช่วยเคลียร์ตัวเองได้ยังไง
ก็เคลียร์เรื่องสังคมค่ะ
ว่าเราเขามองเราอย่างนู้นอย่างนี้คือ

ว่าเราไม่ไม่ได้ ไม่ได้โกหกไม่ได้ เอาน้องไปไม่ได้ทำอะไรน้องเลยค่ะ

บอกว่าแม่อายุสิบเจ็ดแม่อายุสิบเจ็ด
พ่อสิบเก้า รู้ใช่ไหม พ่อสิบ เก้านี่ว่า เอ้ยสิบเจ็ด

เขาเป็นแม่ลูกกัน อืม

เดือนที่ไปหลายวันแล้วห่างนมแม่นะ
ก็มีคนอุ้มอยู่แล้วกรณีเดียวอยู่แล้ว

ไม่ป่าเนอะไม่ป่ามากใช่ไหม
เคยได้ยินไหมมันมีสัตว์มาฆ่าไปอะ
จริงแต่มันต้อง แต่มันต้องป่ามากๆหน่อย ตอนเช้านะ
นี่ป่ามันชุมชนแม่อันนี้เป็นชุมชน

ไปดูเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นข่าวดีมาก
พริกผักชีต้นหอมราคาถูกที่สุดในรอบปี
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเห็นไหมคะคุณผู้ชม

มันส่งผลดีกับผู้บริโภคส่วนแม่ค้าพ่อค้าโอด
บอกว่ายอดขายมันก็ลดลงเท่าตัวด้วยเหมือนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะบอกว่าจากการสำรวจ

ก็พบว่าราคาพืชผักเกือบทุกชนิดนะคะ

ก่อนหน้านี้โอ้โหรับซื้อในราคาสูงถึงกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ตอนนี้ค่ะมันเหลือเพียงแค่กิโลกรัมละสี่สิบบาท

ปัจจุบันเหลือกิโลกรัมละยี่สิบบาท

พริกแดงค่ะเดิมกิโลกรัมละหกสิบบาท
ปัจจุบันเหลือกิโลกรัมละสี่สิบบาท
ส่วนต้นหอมค่ะแต่เดิมเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้เหลือกิโลกรัมละหกสิบบาท

เฉลี่ยเราอยู่ที่ลูกละห้าถึงเจ็ดบาท

มะนาวมันปลูกมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ
แล้วมะนาวก็ไม่ใช่เหมือนกันด้วยนะมะนาวบางพันก็ไม่หอม

มันเปรี้ยวคนละแบบ มะม่วง คนละแบบ
มะนาวปลอมก็กินแล้วไม่ดีนะ

รู้ไม่อร่อย

มะขามเปียกก็กินในต้มยำโอเคแต่มัน
มะนาวมันบีบใส่ต้มยำ มะขามเปียกมันก็ได้ในอาหารบางอย่างมันหน่วงหน่วง

มะกอกเหรอ ไม่ เปรี้ยวแบบ เฝื่อนๆมะกอกก็ เปรี้ยวบางอย่าง แต่ว่า

แต่เจ็ดบาทสมมุติยำจานหนึ่งใส่มะนาวกี่ลูก

แรงแต่พวกนี้จะหน้าอย่างนี้
ส้มตำจะแพงเพราะว่ามันหน้าแรง
ส้มตำจานหนึ่งใช้มะนาวกี่ลูก
จริงบางคนก็ใช้ไม่ถึงลูกแล้ว

แพงกว่าข้าวอีกเหรอ จริง เจ็ดสิบลูก แต่ก็ไม่ผลก็คือ แก้วละห้าสิบ ไอ้เหี้ย

มะนาวคือเอามะนาวจริงๆไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมอะ
มะนาวก็หกเจ็ดลูกผมหมดไปห้าสิบบาทแล้วอะไร

คือจริงพ่อค้าแม่ขายบางคนเขาก็สงสัย
บอกว่าเอ๊ะทำไมราคาผักมันถูกนะ
ทุกอย่างมันถูกหมดเลยมันมีเว้นแต่มะนาวอย่างเดียวเนี่ย
แต่ทำไมมันถึงขายไม่ดี
เขาบอกว่าสงสัยมันจะเป็นเพราะว่ากำลังซื้อของประชาชนตอนนี้มันไม่เท่าแต่ก่อนแล้วอะ

ไม่มีกำลังแล้วประกอบกับคนหันมาปลูกผักกินเองด้วยช่วงนี้

แล้วก็เดี๋ยวนี้ต้องเป็นผักแบบออร์แกนิคปลอดสารพิษอย่างนี้

เคยมีคนญี่ปุ่นชมบ้านเรานะเขาบอกว่าดินบ้านเราอะน่าอิจฉา
ปลูกอะไรก็กินได้ขึ้นได้ในขณะที่ดินบ้านนางน่ะปลูกได้แต่บางชนิดเท่านั้นนะ
ไม่ได้ปลูกได้ทุกอย่างเออแต่ว่าตอนที่พวกเราเศรษฐกิจดีๆเราก็ไม่ปลูกเนาะ
น่าจะกลับไปปลูกกันเองรณรงค์กันด้วย
แต่ในกรุงเทพเนี่ยเราก็ต้องรับกรรมไป
ต่างจังหวัดถ้าคุณมีโอกาสมันถึงแต่เรื่องมะนาวไม่น่าตื่นเต้น เพราะมันเป็นมาทุกยุคทุกสมัย เพราะมันแพง
ถูกต้องไหมมันเป็นหน้าเป็นเป็นฤดูของมัน
แต่ถ้าสมมุติผักชีต้นหอมอย่างนี้
เกิดจะต้องพ่อต้องแม่มาแพงเนี่ยตกใจ
อย่างไข่วันนี้ก็เริ่มลงแล้ว
เนื้อไก่เนื้อหมูเริ่มลงแล้วเห็นไหม ค่ะ อืม

โชคเข้าข้างเราเราอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายก็ได้แม่
ถ้าอยากมีเที่ยวก็ต้องฟังดันนิดหนึ่งนะฮะ

นี่เคยออกแล้วด้วยนะ ดูน้องเขาดูน้องเขานิดนึง ให้ให้ซีนน้องเขานิดนึงนะคะแต่ภาพสี
ที่ร้านอาหารเรือนแม่กองนะคะ

แนวแบบตามสั่งด้วยลาบต้มด้วยเนาะอยู่ที่ยโสธรนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาเนี่ยนะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาเลี้ยงตะภาพไว้นี่แหละใส่กระมังพลาสติก
จากการสอบถามว่าคุณคะตะภาพสีทองนี่มาได้อย่างไร
คุณก็ตอบว่าคุณสำเริงจันทวงศ์อายุห้าสิบเจ็ดปีนะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะก่อนหน้านี้มีเด็กวัยรุ่น
ก็ชาวบ้านนั่นแหละออกไปหาปูหาปลากันนะเนอะวางรอบดักปลา
ปรากฏว่าก็จับน้องเขาขึ้นมาได้นะติดขึ้นมาแล้วเอามาขายให้
ตัวละพันนะรถเมย์หนึ่งพันบาทนะได้ราคาอยู่นะ
เขาก็รับซื้อไว้เออนะคะ
มันทองเหรอแม่แม่มดทองไหม เหลือง

ไหนคุณพระดำคุณบอกว่าตะภาพทองเต่าทอง
มีขายอยู่ไหนไม่เห็นจะมีเลย
เหมือนกันนะ นางเสียฉันเธอ
จตุจักรมีเยอะเลย ฉันเคยเห็นฉันเคยไปซื้อ

พาไปซื้อซิอยู่ไหนฉันไม่พูดแล้ว

แล้วแบบร้อยวันพันปีปกติจะให้ลูกน้องไปซื้อ

เลขที่เขาสามารถที่จะมองแล้วเห็นได้เนอะ

ฉันนะเธอ ฉันเสียฉันจะซื้อไม่ทันปกติจะต้องซื้อด่าง ทับทิม ซื้อนู่นซื้อนี่ใช่ไหมล่ะ ซื้อเลย กลับบ้านเขาบอกไหนพาไปดูสิตะภาพอยู่ไหน ตะภาพ ทองเต่าทองเธอแล้วฉันจะไปพาก็จำไม่ได้แล้วฉันไปเดินมาสิบกว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเมื่อก่อนเดินทุกวัน ไอ้นี่มันมันมิวเทตป่ะ มันกลาย พันธุ์ป่ะฮะ กลับบ้านเลย เอา เสียเธอเลยเหรอมันยังเคยเห็น ใช่ไหม
พ่อค้าแม่ค้าก็แน่นอนเราดูข่าวใส่ไข่ไงเธอ

ไหนพาไปดูซิร้านไหนขายตะภาพทองเต่าทองนางจะซื้อว่ะ

ต้องรู้ตัวไว้ว่าเธอพูดอะไรนะมีคนเชื่อ
ไม่ใช่แต่เมื่อก่อนมันมี ยืนยันก็ฉันเคยเห็นน่ะ
เพราะเมื่อก่อนฉันไปเดินบ่อยฉันเคยเห็นน่ะ
นี่เอาอย่างนี้บ้านพี่ตอนนี้มีปลากี่ตัว?

เออนะไปพักแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ
แต่เวลามันมากินอาหารชื่นใจเนอะ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ

จริงแล้วมิวสุภาษิตเนี่ยออกมาสัมภาษณ์ถึงเรื่องความรัก
แล้วก็ยอมรับว่าตอนนี้มีแฟนแล้ว

ปรากฏว่าหลังจากมีข่าวดังว่ามีแฟนคลับบางคนเนี่ยที่ชื่นชอบคู่จิ้น

จนออกมาทวิตข้อความแซะเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยมิวได้ตอบกับทวิตข้อความดังกล่าว

ไม่ได้คุยกับน้องมาสองปีแล้วมั้งครับ

คิดเองเออเองก็มาโทษผมตลอด

แฟนคลับคู่นี้น่ารักก็เยอะนะฮะ

จิ้นได้ไม่ว่ามันเป็นพื้นที่ของคุณ

แยกจินตนากับจินตนาการกับความจริงไม่ออก

น้องเสียหายก็ไม่ใช่แล้วนะครับ

ฝากรัฐบาลพัฒนาระบบการศึกษาด้วยนะครับ

แรงไปไหมลูก สุดท้ายคำ เออ

คนที่เข้ามามาจากครอบครัวสังคมการศึกษาที่หลากหลาย

กับคนที่เข้าใจความเป็นคุณ

ผลกระทบเรื่องแฟนเซอร์วิสเนี่ยถูกสอนให้เวลาตอบ

จนวันที่เราเข้าใจแล้วหยุดไปสองสามปีก็มีผลอยู่
ยอมรับและขอโทษจากใจจริงครับ
ทวิตใครคิดว่าอันไหนไม่เหมาะสมแล้วไม่สบายใจ
ผมต้องขอโทษเป็นหน้าที่นี้แล้ว

นี่เขาบอกตอนแรกคิดว่าจะพิมพ์แบบให้ดูซอฟต์ลง

ใช่ก็ ล่าสุดก็วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเขาเขาเหมือนคนก็ไปจับว่าแฟนเขาได้อยู่อเมริกา ใช่ใช่ก่อนหน้านี้ค่ะ

ใช่ก็คือเหมือนก่อนหน้านี้เขาเล่นด้วยกันไง
แต่ตอนนี้ต่างคนเขาก็แยกย้ายน้องกั๊บเข้าไปอยู่ช่องสาม
คุณมิวเขาเหมือนจะไปเล่นละครช่องวันใช่ไหมคะที่ล่าสุด
อะ อืม อ่า
ไม่เสลดติดคอพอดีอยากจะกินน้ำ

แหละเอาจริงว่าคู่จิ้นเนี่ยคือปัญหาของคู่จิ้นรู้

เออคน เวลาดังอะ สมมุติ

มันดังมากกว่าดาราชายหญิงพระเอกนางเอก

แต่วันหนึ่งจะจับเขาแยกทีหนึ่งลำบาก

เพราะคนมันโตกับพัฒนาความสัมพันธ์อย่างนี้อยู่แล้ว อืม

แฟนคลับจะรู้สึกว่าวันไหนไม่มาแล้วเหงาจังเลยอย่างนี้

แฟนคลับจะโจมตีหรือเปล่าเนาะ

ไม่เราไปถึง เมื่อวานวาเลนไทย
เป็นวันที่วงการบันเทิงเดือด

เรื่องราวเยอะมากนะเมย์ตอนบ่ายปุ๊บเนี่ย

สักพักมีนางเอกถูกต้องไหม โอ้วุ่นเลยอะ

การเมืองเดือดยังไม่เท่ากับวงการบันเทิงอะ

ฝั่งที่เป็นทุกระทมก็อีกกลุ่มนึงเนาะ
อีกกลุ่มนึงเนี่ยตอนนี้คนก็รออยู่
รอเพื่อนน้องสาวคุณแม่กลับมาอยู่คุณหนิงไง
กลับมาแล้วนางกลับมาแล้วว่านางเลิกกับแฟนน่ะเหรอ

มีข่าวออกมา มีข่าวว่านางเลิกกับแฟน

คนก็บอกว่าทุกทีเป็นระดับแม่หนิงมีอะไรตอบหมดพูด
บอกว่าเลิกหรือเปล่าเขาบอกว่าแบบข่าวไม่ได้เขียนว่าเลิกนะ

นะแบบว่าแยกกันแบบว่าทะเลาะกันแล้วก็แบบหอบข้าวหอบผ่อนไปบ้านแม่อะไรอย่างนี้
อ
ฉันถามแค่เนี้ย ในฐานะคนสนิท
พี่รู้จักสนิทไงแต่ว่าบางทีแบบคนอื่นเขาไม่รู้ไง

ยังใช้อารมณ์เยอะไง

สาวกว่าฉันลาน่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่
พูดถึงคู่จิ้นนะสมัยก่อนตอนพี่หนุ่มสันติสุข
กับพี่แหม่มจินตราประกาศว่าไม่ได้เป็นคู่จิ้นนะ

โอ้โห รู้สึกนะรู้สึกนะ

ปัจจุบันก็จะมีคุณยาย่ากับคุณณเดชน์

พอเชียร์อัพจนถึงวันหนึ่งที่แบบว่าโอ้เขาประกาศแบบว่าออกตัวแบบชัดเจนแล้วเนี่ย
กลายเป็นแฟนคลับก็กรี๊ดตอนนี้กรี๊ดทวีคูณเข้าไปอีกค่ะ
แม้กระทั่งตัวยายาเองยังแบบว่าโอ้เซอร์ไพรส์จริงกับแคปชั่นของแม่แก้ว
วาเลนไทยนี้แม่แก้วลงแคปชั่นบอกว่าว่าที่ลูกสะพ้าย
ก็คิดว่าแม่แก้วแซวนั้นคุณยาย่าเขาบอกบอกว่าแคปชั่นเหนือความคาดหมายตลอด
เวลาแม่แก้วลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแคปชั่นแต่ละครั้งของเขานี่คืออื้อหือ
เขาบอกสวยมงลงนะเพราะว่าแม่แก้วเขาเรียกลูกสะพ้าย
ยาย่าเขาบอกว่าเขาเขินเกินความคาดหมายอย่างที่บอกไป
คือวาเลนไทยคู่นี้ก็น่ารัก น่ารัก
ยาย่าเขาบอกว่าจริงคือปกติทุกปีเนี่ย
ถ้าเป็นวาเลนไทยเขาจะเป็นคนคิดแพลนของเขา
แล้วบอกว่าเขาลืมว่ามันคือวันวาเลนไทยก็เลยบอกแม่เนี่ยรับงานไป
ก็มาทำงานเอาไว้ก่อนที่เหลือเนี่ยไม่แน่ใจ
พี่แบร์เขาก็บอกว่าเอ๊ะเนี่ยน้องสแตนบายรอสแตนบายรอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

นี่เป็น chef's table ส่วนตัวที่บ้าน ที่คอนโด อืม
ไม่ต้องออกไปร้านอาหารเลยใช่ทำกับข้าวให้
วันนั้นคอนโดเขาอยู่ใกล้เราเห็นเขาเดินกันผ่านหน้าวิลล่า
โอ้โหดูยังไงก็ดารา คือด้วยสายตาก็ไม่ดีนะ ดูยังไงก็ดารา
ดูกันแล้วดารา ดูไปเนี่ยเราอาจจะอ่านไม่คือไม่ได้สมองตอบแล้วว่า
มาเลยอะ เอี๊ยดค่ะปิดเบรก ค่ะ ไปเดี๋ยวกลับมาค่ะ

มีเบบีเนาะแบบปล่อยธรรมชาติเลย

น้องแพทิเซียกูธประกาศผ่าน

แห่เข้าไปให้กำลังใจกันนะคะ
ต้อนรับทายาทคนแรกนะคะ

แต่วันนั้นคนที่จับสังเกตเก่งคุณหนุ่มกัญชัยนะคะ

เขาเพิ่งจะแต่งกัน
แป๊บหนึ่งขออีก แป๊บหนึ่งก็ ในเมื่อโน้ตเขาก็อยากมี
แมทเองก็ไม่ติดก็อยากมี
ก็เรียกว่าก็ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ

ไม่แน่ว่ารายการออนไปแล้วอาจจะแบบมีข่าวดี

หนุ่มนี่นะ นะพี่พูดไปแล้วส่งมาหาเลยนะเนี่ย หายไปไหน
เราก็เลยว่าเออมันมีออร่าความเป็น
มันเป่งปังไม่เหมือนกับผู้หญิงสวยเป่งปังกับผู้หญิง
มันเกี่ยวไหมในฐานะที่แม่ผัดเคยมีลูกแล้วก็มีสามีแล้วก็ท้องมาแล้วคลอดมาแล้ว

ฮอร์โมนไงหนูฮอร์โมนมันไม่เหมือนกันใช้ฮอร์โมนคนละตัว

หนูไม่ได้ออกไปไหนเลยพี่หนูอยู่แต่บ้าน

ผิวพันธุ์ดีแบบ ไม่ได้ออกไปไหน
เพราะว่าปีนึงที่ผ่านมาฉันอาจจะเห็นเธอบอกว่าช่วงที่มีลูกเนาะ

คราวนี้แบบว่ามันกลับมาสู่สภาวะปกติ
คือเห็นนางมาตั้งแต่เล่นละครแรกเนี่ย
เชื่อไหมโมเมนต์วันนี้น้องสวยมาก
ผิวพันธุ์อะไรคือแบบเลิศมาก

ไม่ได้ตากแดดดูให้กล้องจับเลยเนอะ เหงามาก
เอ๊ะเดี๋ยวฉันต้องไปท้องสักทีนะ

อย่าคิดท้องเลยผัดไทยเอ้ย

เอ้า นี่เหล่าอากาเซแห่ไปต้อนรับคุณแบมแบมนะคะ
ใช่ไปรับที่สนามบินกันอย่างเนื่องแน่น
เรียกว่าอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ

เมเนเจอร์ส่วนตัวไปช้อปปิ้งหาของกินที่ตลาดนะคะ
แล้วก็มีการแชร์ภาพเมนูสุดโปรด

กันเชียงปูแล้วก็แมลงทอด
ที่ฉันที่ฉันเดี้ยงไปน่ะ

ออกบ่อยนะ เออพรุ่งนี้รอดูซิว่าเป็นยังไง
เอาเอาอีกแล้วสะเทือนกระเป๋า
คนก็บอกแบมแบมเคยให้ถูกหลายงวดแล้วนี่ ใช่ไหม ใช่ หลายงวด ใช่
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนรถเมย์
ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งสู่ข่าวใส่ไข่
ดีใจมากหลุดไปเดือนกว่าสองเดือนเนอะ
หนูหยุดไปตั้งแต่ตอนแพ้ท้องเยอะ ตั้งแต่พฤศจิกา
ใช่ เพราะวันนี้ซื้อชุดเด็กมาให้แล้วแบบว่า

หนูเนี่ยได้ชุดมาแล้วขอบคุณคุณพี่มาก
เดี๋ยวรอลูกโตก่อนนะลูกยังใส่ไม่ได้ เอาละ

กันก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ